ถึงคนระยองเมื่อสักครู่นี้ที่ผู้ประกอบการเขาบอกกับนายกนะว่า
ตอนนี้คนระยองกลายเหมือนเป็นตัวเชื้อโรค
หลายพื้นที่บางที่เขาไม่ให้เข้า
บางที่ให้เข้าจังหวัดไปแล้วต้องมีการกักตัว
เอาอย่างลำปางเนี่ยเขาบอกเลยคนที่มาจากระยอง
คนที่มาจากกรุงเทพต้องกักตัวสิบสี่วัน

สั่งไปยังผู้ว่าราชการทุกจังหวัดเลย

ใครที่ไปช่วงวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด กรกฎาคม

จะต้องรายงานตัวต่อสาธารณสุขจังหวัด

สถานที่ท่องเที่ยวอย่างที่คำชโนธเนี่ยนะคุณผู้ชม
คือเขาห้ามเลยห้ามคนที่มาจากระยองเข้า

เมื่อวานวันที่สิบห้าคนต้องไปคำชโนธแบบเยอะมาก
ปรากฏว่าคนระยองถูกสั่งห้ามเข้า
แต่อันนี้คือก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคน
พอมันเกิดเหตุการณ์กรณีทหารอียิปต์ขึ้น
ซึ่งที่เกาะคำชโนธที่ตำบลบ้านม่วง

ทุกจุดเลยจากที่นักข่าวเขาไปดู
จะมีเจ้าหน้าที่คุมเข้มให้เว้นระยะห่าง
นักท่องเที่ยวเข้ามากันเมื่อวานจะคึกคักมากเป็นพิเศษ
ก็ต้องมาลงทะเบียนที่จุดอาคารอเนกประสงค์
หลังจากนั้นก็จะเข้าระบบคัดกรอง
เพื่อเป็นการป้องกันโรคโควิดสิบเก้า
พอคัดกรองเสร็จแล้วก็จะเข้าไปไหว้ข้างในได้
แต่ทีนี้เขาไม่ได้ให้เข้าไปเป็นหมู่คณะเยอะนะ
เขาจำกัดจำนวนคนคือเข้าไปชุดหนึ่งห้าสิบคน
แล้วก็เข้าแต่ละรอบรอบละครึ่งชั่วโมงห้ามนานกว่านี้
แต่ว่ารอบนี้คุมเข้มมากค่ะ
เพราะว่าใครที่มาจากระยองก็ไม่อนุญาตให้เข้ามากราบไหว้ข้างใน
โดยกำนันตำบลบ้านม่วงอย่างกำนันพงศักดิ์ศรีชนะ
บอกว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามากราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธ
แล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมาเนี่ยต้องใส่หน้ากากต้องเว้นระยะห่างเหมือนเดิมนะ
ไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวจากระยองเข้ามา
แล้วฝากบอกไปถึงคนระยองด้วยบอกว่าอยากให้เข้าใจ
อย่าถือโทษโกรธกันเลยที่ต้องทำแบบนี้เพื่อความปลอดภัยของทุกคน
แล้วบรรยากาศค่ะคุณผู้ชมที่คำชโนธคนก็มาแบบคึกคักเนี่ยนะคะ
บริเวณหน้าเกาะเนี่ยก็มีการเอาน้ำตาเทียน
มาทำพิธีที่อ่างน้ำมนต์ให้กับบรรดานักเสี่ยงโชค

บอกว่าเห็นเห็นเป็นเลขทั้งเลขเจ็ดเลขสามเลขหกเลขสามเนี่ยค่ะ
อันนี้คือในมุมของที่อ่างน้ำมนต์ที่เขาหยดน้ำตาเทียนเนี่ยนะคะ

ครับ นี่อัปเดตให้คุณผู้ชมทราบนิดนึงเนี่ยนะคะ
กรณีน้องที่เขามาจากอุทัยธานี
แล้วก็มาเที่ยวที่ระยองในช่วงนี้

คือโรงเรียนประจำจังหวัดโรงเรียนอุทัยวิทยาคมเนี่ยนะคะ
น้องมห้าก็มีการต้องไปตรวจโควิดสิบเก้า
ล่าสุดผลตรวจของน้องออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
น้องนักเรียนทั้งห้าคนผลเป็นลบ

รวมถึงคนเชียงใหม่ครอบครัวที่มาเที่ยวที่ระยอง
แล้วก็พักที่โรงแรมเดียวกันกับทหารอียิปต์นะครับ

เป็นครอบครัวของนักวิทยุการบินเก้าคน
ปรากฏตรวจผลก็เป็นลบเช่นเดียวกัน

ก็ต้องอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อเนื่องฮะ